คนมาใหม่มันไม่เคยติดคุกมันก็ยังคิดเอาเฮ้ยกูจะทำไงวะเนี่ย
กูจะไปนั่งซักผ้าแล้วกูจะเอาแฟบที่ไหน
แล้วกูจะกินข้าวยังไงไม่มีใครสอนกูเลยว่าเข้าคุกแล้วจะต้องกินเวลาไหน
โลกในนั้นมันแคบเลยมันแคบเหลือแค่สี่ไร่
คุณจะไม่เคยไม่เจอใคร คุณจะไม่มีว่าคุณจะหลบใครได้
คุกเนี่ยเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากจะเข้า ใช่ไหม ไม่มีใครอยากจะเข้า อืม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมให้ไว้เนี่ยคือสามคำ
คือคุณต้องอยู่ให้เป็น คุณต้องเย็นให้พอ คุณต้องรอให้ได้ครับ อืม
การที่เข้าไปในคุกการใช้ชีวิตในคุกไม่ใช่สิ่งที่ปรารถนาของคุณ
แต่ว่าคุณถึงทางตันแล้วหรือว่าคุณอาจจะไม่ถึงทางตัน
แต่คุณสู้ผิดวิธีมีอย่างในบอสอย่างนี้สู้ผิดวิธี
ซึ่งจริงในบอสเนี่ยรอดแบบสบายเลยเพราะว่าอะไร
เพราะว่าคุณไม่ได้ไปฆ่าใครตายมันเป็นอุบัติเหตุใช่ไหม
คุณไม่ได้ไปไล่ชนเขาเพียงแต่ว่ามีคนเขาไม่อยากให้เขาไปขึ้นศาล
ไม่อยากให้เกียรติกายศาล เดินขึ้นศาลเลยไม่อยากให้มีประวัติเลย อ๋อ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เมื่อคุณชนคนไปแล้ว ครับ
คุณก็สารภาพผิดคุณเยียวยาแล้ว
ศลสร้างโบสถ์ซะด้วยซ้ำใช่เปล่าเห็นไหมนี่สู้ผิดวิธีคุณเข้าไปในคุก
ถ้าคุณทำเข้าไปวันแรกคุณ สมมติผมไปผมก็ต้องไปชุดนี้ใช่ไหม
มันไม่มีทางที่อยู่ๆเอ๊ะติดคุกก็ขอไปเปลี่ยนชุดแบบฟอร์มคุกมันไม่ได้
ไปแบบนี้แบบนี้ในคุกก็ดูอ๋อนี่รู้แล้วสมมติไม่ใช่ชูวิทย์นะ
แต่งตัวอย่างนี้แม่งคง มีเงินแหละมันไม่ใช่ไม่มีเงินอ่าก็จะมีคนถาม
พี่พี่ พี่จะอยู่ตรงไหน พี่จะนอนไหน มีที่นอนหรือยัง แล้วสบู่อะยาสระผม อ่า อ่า อ่า
อาหารการกินพี่จะกินไงแล้วพี่จะซักผ้ายังไงเนี่ย เอาแล้วไงเราก็ชักยุ่งแล้วอ่า
คนมาใหม่มันไม่เคยติดคุกมันก็ยังคิดเอาเฮ้ยกูจะทำไงวะเนี่ย
กูจะไปนั่งซักผ้าแล้วกูจะเอาแฟบที่ไหน แล้วกูจะกินข้าวยังไง
ไม่มีใครสอนคุณว่าเข้าคุกแล้วจะต้องกินเวลาไหน ไม่มีคู่มือด้วยแหละ
มีแต่มันเป็นคู่มือแบบง่ายๆ เอาป่ะ เอาละไงคุณก็ต้องคิดแล้วใช่ไหม อ่าอ่าอ่าอ่าอ่า
เออ แต่ผมไม่มีเงินมาเลยนะไอ้คนนั้นพูดคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย
เขาเอายึดเงินผมไปหมดเลยใช่ไหมไม่ต้องห่วง เดี๋ยวน้องจัดให้ นะ ออกให้ ก่อนเลยมีเงินให้ด้วยเหรอ
กินข้าวกับผมเลย นะไปกินข้าวกับวงผมเลยเนี่ยซุ้มผมอยู่ตรงนี้
นั่งกินข้าวด้วยกันเลยไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายนะไม่มีไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยวันหลังค่อยเอามาก็ได้ เห็นไหม คุณเริ่มเริ่มเริ่มต้องเข้าไปสังกัด
ในซุ้มใดซุ้มหนึ่งแล้ว ถ้าบางคนบอกว่าเอ้ยผมไม่ไม่ไม่ไม่ยุ่งกับใครนะ
ผมผมไม่เอาไม่ยุ่งกับใครอ๋อไม่เป็นไรคุณไม่ยุ่งกับใครไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันจะมีคนมายุ่งกับคุณ ตรงนี้เอ้ยมีคนนั่งแล้ว ตรงนี้เอ้ยไม่ได้ มีคนจองแล้ว
นู่นกลางแดดนู่นไปนั่งนี่ ถนนนู่นน่ะ นั่งไปแป๊บเดียวร้อน อ๋อเหรอฮะ
ผมกำลังพูดอะ อย่างแดนหนึ่งสี่ไร่เนี่ยเรือนจำพิเศษสี่ไร่ ครับ
ไร่นี่อยู่กันพันคนถามคุณจะเอานั่งที่นั่งตรงไหน
เปรียบเทียบจะเห็นภาพบ้านเศรษฐีกับ
ถูกไหมล่ะ คุณจะอยู่ที่ไหนมันไม่มีที่ อืม
แล้วที่นี้เขาก็มีคนจับจองหมดแล้ว
คือมันไม่ใช่สิ่งที่คุณไปบอกว่าเขามีแต่เขานั่งมาก่อน
ก็อยู่มาก่อนคุณก็ต้องรู้กฎเกณฑ์ในคุก

ไอ้ตรงนี้เขานั่งมึงเป็นคนใหม่มา

ก็เรียนรู้ชีวิตใหม่ในโลกใหม่ในโลกของคุก
โลกในนั้นน่ะมันแคบเลยแหละ

มันมีตู้ เย็นใหญ่อย่างที่คุณชูวิทย์บอก ทำอะไร คุณ

คุณไปไหนคุณทำอะไรมีคนจับจ้องคุณตลอด

คุณไปดูดบุหรี่มีคนเห็นเอ้าเฮ้ยดูดได้อะแล้วทำไมผมดูดไม่ได้อะ

เพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่ให้เป็น

คุณต้องใช้ใช้ใช้วิธีการอย่างอื่นนม

นึง อ่าซักผ้าให้ก็ค่าแรงไง อ้าวคุณไม่จ่ายค่าแรง เอาเพื่อมาแลกเหรอ อ๋อ
แล้วใครจะมาซัก ให้คุณอะ ใช่ป่ะ แรกๆก็อาจจะยอมคุณ อ่า อ๋อ อืมอืมอืม ครับ
หลังจากนั้นคุณติดต่อญาติได้ญาติเขาเอาเงินให้คุณเข้า บัญชีว่าอืมอืม
เข้าไปได้ เก้าพัน ต่อเดือนก็กำหนดเลยว่าให้

ไว้ เก้าพัน ต่อเดือนคุณมีสามร้อยคุณก็สามารถซื้อข้าว

ข้าวแกงถุงข้าว

แปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ซื้อได้

อืมอืมอยู่ให้เป็น

ไม่มากคุณจะเสียตังค์เพิ่มเพราะอะไรจะมีคนมากระซิบบอกคุณให้คดีอะไรเนี่ยโอ้ย ทำไมประกันตัวไม่ได้เดี๋ยวติดต่อให้ ประกันได้

คุณรอไม่ได้คุณจะไปไหนเหรอ อะ ครับ เออ

บางคนไม่เข้าใจสถานะตัวเอง

เฮ้ยผมเป็นอธิบดีมาก่อนนะ

นี่คือสามคำที่ได้บทเรียนจากการเข้าคุกสามหน

แต่ว่าผมสรุปให้คุณฟังใน เวลาอันจำกัด ครับ